เรื่องราวคือพ่อแม่ลูกทำร้ายร่างกายพระ

รอบนี้ ที่สำคัญไปกว่านั้น
ก้มกราบขอขมาหลวงพ่อ

ตุ๊กตาดวงวิเชียนอายุสี่สิบสองปี
ก้มกราบขอขมาหลวงพ่อพร้อมกับสามีฮะ

สามีชื่อว่าวิรชัยนาครัฐ
จับได้พร้อมกับลูกชายวัยสิบขวบ

ก่อคดีชิงทรัพย์ตั้งแต่

เรื่องนี้ที่ตีพระหัวแตกใช่ไหม?
ขโมยอังสะคือในอังสะมีเงินของพระอยู่ด้วย

ท่านก็วิ่งตามสุดท้ายแล้วก็ตามจับได้นะครับ
คือทำทีเข้าไปขอข้าวกิน

จากนั้นมาพระทงชัยท่านก็ใจดี
ทงชัยใจดีพระทงชัยใจดี

ของก้นบาทเนี่ยเอาให้ฮะ
สามคนพอกินข้าวอิ่มเริ่มมีกำลังสมองมันเริ่มแล่น
เห็นอังสะพระอังสะพระคือมันเหมือนจะมีกระเป๋าเล็กอยู่อะ
พอกระเป๋าเล็กเข้าใจว่าจะมีเงินอยู่ในนั้น
คิดไปคิดมามองหน้าเหมือนรู้ใจกัน
สามคนพ่อแม่ลูกหยิบอังสะของพระธงชัยวิ่งหนี
พระทงชัยท่านก็วิ่งตามฮะวิ่งตามและจับอังสะคืนได้แล้ว
แต่เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากันสุดท้ายแล้วโดนหัว
โดนขวดฟาดหัวโป้กเลือดไหลตรงนั้นเลยฮะ
และสามคนนี้ก็วิ่งหลบหนีไปคราวนี้ก็อังสาก็ไม่ได้
เงินก็หายไปด้วยนะครับนายอังสะเนี่ยมีเงินสดประมาณสักแปดร้อยบาท
เจ้าหน้าที่ต่อมาสามคนนี้มันย่ามใจ ย่ามใจขนาดไหน ค่ะ
มาขอข้าววัดกินอีกทีแต่คนละวัดแล้วนะฮะ
คนละวัดกันตอนแรกเนี่ยคือวัดสิงหนต่อมาคือมาขอวัดตองปุ
วัดตองปุก็อยู่ใกล้กับวัดสิงหนนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่เขารู้แล้วชาวบ้านเขาก็รู้แล้วผู้ใหญ่บ้านเขาก็รู้แล้ว
เพราะมันเป็นข่าวใหญ่โตคุณนัทพงศ์ก็รายงานเรื่องนี้
เป็นข่าวใหญ่โตดังนั้นผู้ใหญ่บ้านท่านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่บอกเจอตัวแล้ว
มาครบครอบครัวเลยพ่อแม่ลูกแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มตัวได้ทั้งสามคน
ตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาซ้ายมือขวามือผัวเขาตุ๊กตาน่าจะรักผัวมาก
รักขนาดไหนบอกคนที่ฟาดพระเลือดสาดไม่ใช่ผัวหนู
นะ ใครฟาดลูกหนู ลูกหนูเท่าไหร่นะลูกอายุสิบขวบ หนูเอง โอ้โห เด็ก
ผัวหนูไม่เกี่ยวค่ะลูกหนูเป็นคนฟาดพระ โบ้ยให้ลูกเพื่อที่ลูกเนี่ยจะติดไม่ได้ติดคุกไง โบ้ยไปให้ลูก
ก็ตามทีนะฮะเหตุการณ์นี้เป็นการร่วมกระทำความผิดก็มี การก้มขอขมาพระธงชัย ฮะ
พระทงชัยท่านก็เมตตาไม่หาความกับเจ้าเด็กสิบขวบนั้น
แต่พ่อพ่อเลี้ยงกับแม่เนี่ยต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
และตรวจมาตรวจไปตรวจปัสสาวะทั้งสองรายปรากฏว่าเป็นสีม่วง

ดังนั้นเนี่ยนอกจากจะโดนคดีชิงทรัพย์พระแล้วจะโดนคดีเสพยาเสพติด
พ่วงไปอีกหนึ่งเรื่องนะฮะตามจับได้ยกครัวพ่อแม่ลูกขโมยเงินพระฮะค่ะ